ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์การชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงกันอีกสักครั้งนะครับเพราะว่าความตึงเครียดในวันนี้เนี่ยหลังจากมีการปะทะกันเป็นระยะมาตั้งแต่ช่วงเย็น ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้มากน้อยขนาดไหนพร้อมกับมีรายงานว่ามีคนถูกยิงอยู่คนนึงนะครับ ติดตามจากคุณสิริวัลลักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณสิริวัลครับ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนคะสถานการณ์ล่าสุดที่ตรงแยกดินแดงณขณะนี้นะคะเรียกว่าตำรวจเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแต่ว่ายังมีเสียงประทัดดังสวนมาเป็นระยะค่ะแต่ว่าเมื่อเวลาประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีค่ะตรงข้างกับธนาคารออมสินถ้าเกิดว่าเรามุ่งหน้ามาจากถนนวิภาวดีที่จะเลี้ยวซ้าย
สงเคราะห์ค่ะปรากฏว่ามีชายสูงอายุคนนึงนะคะนอนหมดสติอยู่ค่ะก็ ผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้เข้าไปสังเกตนะคะดูในระยะใกล้ปรากฏว่าที่ศีรษะของชายคนนี้นะคะมีเลือดอยู่ค่ะซึ่งนอนนอนจมกองเลือดอยู่นะคะก็ชาวบ้านที่อยู่ในซอยที่ตรงหน้าแฟลตดินแดงนะคะก็ตะโกนเรียกให้กับเจ้าหน้าที่กู้ชีพที่อยู่ในซอยนั้นนะคะได้มาทำการปฐมพยาบาลค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจแล้วนะคะว่าปรากฏว่าที่

บัติหน้าที่อยู่ไม่ ไม่อยากจะเข้าไป ขัดขวางหรือรบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อะค่ะ ครับครับซึ่งตรงที่เห็นรถพยาบาลอยู่นี่ก็คือกำลังพยายามช่วยเหลือผู้ชายคนนี้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะกำลังเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะนำส่งโรงพยาบาลนะคะก็มีการแจ้งกันกับทีมกู้ชีพค่ะว่าเคสนี้นะคะแผลค่อนข้างลึกค่ะจะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ
ครับเอ๊ะปกติตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ผู้ชุมนุมเขารวมกลุ่มอยู่แล้วหรือเปล่าครับคุณสิริวัลหรือว่าจะเป็นจุดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าห่างไกลกันใช่
ใช่ค่ะคุณภาคภูมิค่ะจุดนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มเป็นจุดที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้รวมกลุ่มกันแล้วก็กระจัดกระจายกัน ตน
โดยเฉพาะตอนช่วงค่ำที่ตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยได้เดินกระชับพื้นที่มาตั้งแต่หน้าสำนักงานปปสทางถนนวิภาวดีนะคะเพื่อที่จะ เคลียร์พื้นที่ผู้ชุมนุมออกไปทางแยกประชาสงเคราะห์ค่ะ
จุดนี้เนี่ยก็จะมีการ สวนกันไปมากับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับค่ะเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบว่าจะเกิดจากอะไรยังไงด้วยนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากคนเจ็บภาพรวมตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วใช่ไหมคะ
ในเรื่องของการชุมนุม สถานการณ์ก็คลี่คลายลงแล้วนะคะ
คุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะตำรวจควบคุมฝุงชนที่ปฏิบัติหน้าที่มาตั้งแต่ตอนช่วงเย็นนะคะ
ก็ได้นั่งพักอิริยบทกันค่ะแต่ว่ายังมีเสียงประทัดขนาดใหญ่ดังมาเป็นระยะระยะนะคะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะถอนกำลังไปจากตัวนี้ได้ค่ะ
คงยังคงต้อง อยู่ประจำการเพื่อที่จะตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะคะ
รวมถึงก็ยังมีสื่อมวลชนเนี่ยหลายสำนักยังเกาะติดบรรยากาศอยู่ตรงนี้อยู่ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณสิริวัลครับ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะครับว่าตำรวจเองก็ถูกยิงบาดเจ็บไปหนึ่งนายด้วยเหมือนกันนะครับ
พลตำรวจรีอัศวยุทธ์นุชพุ่ม ผู้บังคับการประจำบชนนะครับ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบานสองซึ่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์พื้นที่ชุมนุม
ถูกยิงเข้าที่ขาข้างขวา ก็ยังไม่ทราบเรื่องของชนิดอาวุธอะไรยังไงนะครับ
ส่วนผู้ชุมนุมเนี่ย ประกาศล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก ทะลุฟ้าบอกว่านัดชุมนุมอีกครั้งวันพรุ่งนี้สิบหกสิงหาคม
นาฬิกานัดชุมนุมที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิเป็นจุดเริ่มต้นการชุมนุมของวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันต่อนะครับ